เป็นความสุขที่ตั้งใจมอบให้กับคุณผู้ชมทุกคน
กับกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ไทยรัฐทีวีค่ะ
นอกจากความสุขที่มอบให้กับคุณผู้ชมแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งความสุขที่จัดขึ้นเป็นประจำ

มอบให้กับผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศค่ะ
ปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีที่ หกสิบหก แห่งความผูกพันแล้ว
วันนี้นะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศ

กับคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

คึกคักสนุกสนานมากทีเดียวนะคะ
แล้วก็ยังเนืองแน่นไปด้วยพี่น้องผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วฟ้าเมืองไทย
ที่รวมตัวรวมใจมางานประจำปีในวันที่สิบธันวาคมนี้นะคะ
มากันมากมายกว่า สองพันห้าร้อย คนทีเดียวค่ะ
ซึ่งก็มารวมตัวกันภายใต้งาน หกสิบหก ปีแห่งความผูกพันสานสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ
และบรรยากาศเวลานี้ค่ะก็เป็นการแสดงจากศิลปิน อาร์ เอส นะคะ

และเพิ่งจบไปก็คือพ้อยพรวรา
รวมไปถึงยังมีสองพี่น้องจากกระแตกระต่ายอาสยามด้วยค่ะ
ความคึกคักของเรานะคะต้องบอกว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ที่พี่น้องไทยรัฐทั่วสารทิศก็หลั่งไหลกันมามากมายนะคะ
โดยตัวแทนผู้จัดจำหน่ายสูงสุดทั้งสี่ภาค
ได้บอกเล่าถึงความรักความผูกพัน
ที่มีต่อครอบครัวไทยรัฐมาอย่างยาวนาน
รวมถึงการเติบโตที่เข้มแข็ง
ทั้งหนังสือพิมพ์เว็บไซต์และไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยค่ะ

ห้าสิบกว่าปีแล้วมั้งคะ วันที่ขายวันแรกจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของไทยรัฐยังไง
เห็นค่ะก็พัฒนาขึ้นเรื่อยค่ะ
ก็ดีขึ้นค่ะมาทุกปีค่ะ

แต่ละคนดูก็มีความสุขกับสิ่งที่ไทยรัฐให้
คุณพี่มาจากจังหวัดไหนคะ กทม.

ขายไทยรัฐมากี่ปีแล้ว

งานเลี้ยงเอเย่นของปีนี้

เลยค่ะ ดี บรรยากาศงานเป็นยังไงบ้างคะ

ทุกอย่างยอมรับว่าที่นี่ทำดี
บริการดีพนักงานดีทุกคนเลย

คุณยิ่งลักษณ์วัชรพลประธานกรรมการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ
และกล่าวต้อนรับพี่น้องตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากทั่วประเทศ

เมื่อเราใช้ชื่องานสังสรรค์กัน
สานสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่น

เป็นความผูกพันที่เอื้ออาทรต่อกัน
เสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน
หลายต่อหลายครั้งที่เราได้รับน้ำใจไมตรีจากท่านผู้แทนจำหน่ายอย่างดียิ่ง
ซึ่งเราไม่มีวันที่จะลืมได้

นอกจากจะมีการจับรางวัลมูลค่ารวมกว่า สองล้านห้าแสนบาทแล้ว
ยังมีทัพดาราศิลปินจากทุกค่ายทุกสังกัด
สลับสับเปลี่ยนมาสร้างความบันเทิงตลอดค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
และที่เปิดประเดิมเวทีไปแล้วตั้งแต่ช่วงเย็น
ก็คือนักร้องเสียงดีจากเวทีไมค์ทองคำ
และการแสดงเรียกเสียงฮาจากนักแสดงตลก
บรรยากาศในช่วงเวลานี้ยิ่งคึกคักยิ่งสนุกสนานนะคะ
เพราะว่ามดนปพัฒน์กำลังสร้างความสนุกแล้วก็สร้างสีสันบนเวทีค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ
บรรยากาศอันยิ่งใหญ่และบรรยากาศอันแสนอบอุ่นนี้
เรียกว่าการแสดงต่อไปยิ่งจะคึกคักยิ่งจะสนุกสนานนะคะ
โดยเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจะมีทัพนักแสดงจากช่องสามค่ะ
นำโดยยายาอุรัสยาเบลล่ารานีรวมถึงแต้วนัทพร
รวมทั้งน้ำตาลพิจักขณาจะนำการแสดงขึ้นมาบนเวทีสร้างสีสันกันอย่างสนุกสนานด้วยนะคะ
และจากนี้ไปจากการแสดงชุดนี้จบแล้วก็จะเป็นการมอบรางวัล
สำหรับผู้โชคดีนั่นก็คือสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงรวมกว่าร้อยรางวัลค่ะ

ขอบคุณคุณสุภานีนะคะ ตอนนี้บรรยากาศนี่ก็เริ่มคึกคัก แต่ว่ายิ่งดึกก็จะยิ่งคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะ จะมีรายงานบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามทั้งในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์รวมถึงพาเหรดบันเทิงด้วยนะคะ